คอนเสิร์ตของพี่น้อยวงพลูเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาบอกเลยว่ามันหนักมาก
มากจริงแต่ว่าหนักมากไปหน่อยนะคะ
ก็เลยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมข้อเท้าหักระหว่างเล่นคอนเสิร์ต
นี่ต้องเข้าเฝือกนานถึงหกเดือนเลยนะไม่ธรรมดานะ
เพราะว่ากระทบการใช้ชีวิตแล้วก็กระทบการคิวคอนเสิร์ตของเขาทุกอย่าง
ยังไงเขาบอกเลยนะว่าไม่แคนเซิลแน่นะคะ
นะคะคุณผู้ชมจริงแล้วเนี่ยงานยิปซี
คานิวาลเนี่ยเขามีมาตลอดนะเขามีมาสามปีแล้ว
แต่ว่าปกติจะจัดที่สวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
แต่ครั้งนี้คนทัพศิลปินคนทัพความสนุกแล้วก็บรรยากาศดี
มาฝากแฟนกันถึงกรุงเทพมหานคร
ใครที่พอจะมีเวลาก็ไปร่วมแจมไปร่วมสนุกกันได้นะคะ

ถึงแม้ว่าร่างกายอาจจะมีบาดเจ็บบ้าง
แต่ว่าหัวใจเนี่ยเกินร้อยจริง สู้แน่นอนจ้า